นายแพทย์เรวัตวิสุทธิเวชครับ ขอเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายแพทย์เรวัตวิสุทธิเวช
เสรีรวมไทย ท่านประธานครับผม ขออนุญาต
กราบขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตว่าขอปรับบรรยากาศในห้องประชุม
สภาของเราสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ จะขอหารือว่าหรือขอเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ถ้าจะเปรียบสภาเหมือนโรงภาพยนตร์เนี่ย มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ในโรงภาพยนตร์
ก็จะมี หนังหลายประเภทนะฮะอาจจะมีหนังบู๊ หนังรักโรแมนติก
หนังสงครามหนังไซไฟอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เพราะฉะนั้นก็ คุณหมอจะ ให้เป็นหนัง ตลกเลย
จะเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ท่านประธานครับ เชิญนะครับ
ท่านประธานครับ คือวันนี้เนี่ย ก็อยากจะกลับเรียนให้ท่านประธาน
ได้ทราบว่าผมได้เตรียมข้อมูลเอกสารหลักฐานมาเนี่ยนะฮะ
ถ้าหากว่าจะมีการซ้ำกับท่านอื่นบ้างก็จะขอเรียนให้ทราบว่า
มันจะเป็นคนละเวอร์ชั่นกันนะครับครับ ครับอนุญาตครับ
แล้วทั้งหมดนี้ก็จะเป็นในเชิงวิชาการนะครับ ท่านประธานครับ
ถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยผมจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
แต่ผมก็ไม่สามารถจะลาออกจากความเป็นหมอได้นะครับผมเป็นหมอ คนหนึ่ง
ที่ได้ร่วมทำงานอยู่กับทีมสาธารณสุข เป็นระยะเวลานานกว่า สามสิบสอง ปีครับ
และได้เคยร่วมงานกับทุกคนจนสามารถเอาชนะโรคระบาด
โรคซาร์ในปี สี่สิบหก ไข้หวัดนกในปี สี่สิบเจ็ด และไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า ในปี ห้าสิบสอง ครับ
ด้วยระบบและองค์ความรู้ทางระบาดวิทยาที่ถ่ายทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
โดยที่ไม่ต้องใช้ พรกฉุกเฉิน โดยที่ไม่ต้องมีสบค.
และไม่ต้องมีฝ่ายความมั่นคงเลยครับอันนี้ก็กราบเรียนโดยที่มันเป็นข้อเท็จจริงเช่นนั้นนะครับ
ท่านประธานครับ ผมจะชี้ให้เห็นว่า ท่านประยุทธ์ จันทร์โอชาเนี่ย
บริหารสถานการณ์โควิดผิดพลาดบกพร่องอย่างร้ายแรง เพราะอะไรครับ
เพราะขาดวิสัยทัศน์ ความใส่ใจ และที่สำคัญก็คือ
อย่าเพิ่งไม่พอใจผมนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับ
ท่านประธานครับขอ อนุญาตใช้สไลด์ที่หนึ่งครับ เรื่องการพนันเหมือนกัน วันนี้ก็จะมีคนแอบไปเล่นอยู่ ไปหาที่ ที่เล่นน่ะ คือ คนพวกนี้ผมไม่ เข้าใจ ว่าเขาอาชีพเขาคืออะไรอาชีพเขาคือการเล่นการ ขอเสียงด้วยครับ เจ้าหน้าที่ขอเสียงดังนิด นึงครับ
รันหรือไงไม่รู้เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันบรรเทาตรงนี้บ้างเถอะครับนะขอร้องเถอะ มันจะได้ช่วยแบ่งเบา
ไปบ้าง ไม่มีใครทำได้สำเร็จคนเดียวหรอก ต่อให้ร้อยนายกก็ทำไม่ได้ ถ้าทุกคนไม่ร่วมมือกันนะนะ หรือ
ที่ว่าเก่งกาจสามารถมันก็ไม่ได้ทั้งนั้นผมก็ไม่รับว่าผมเก่งที่สุด ท่านประธานครับ
ก่อนหน้าผมเนี่ยแต่
ผมจะตอบไม่เหมือนคนอื่นหรอกครับ
ผมเพียงแต่จะบอกว่า

ซึ่งผมจำชื่อไม่ได้ก็บอกว่า

ไม่สำเร็จเนี่ยเราก็ไม่ควร

ซึ่งอาจจะสามารถทำสำเร็จได้

ก็คิดว่าถ้าท่านไม่สามารถ

นะครับถึงแม้ว่าเมื่อวานเนี้ย
ท่านจะได้พยายามตอบว่า

หมายถึงถ้าไม่ได้รับความร่วมมือแล้ว

จะไปใช้ได้หรือจะไปลบล้าง

ขอสไลด์ต่อไปครับ

ก็ได้มีการปลดล็อกหลายอย่างเข้าไปนะครับ
มันต้องทยอยดำเนินการนะครับตามข้อมูล

ต้องทำอย่างรัฐกลุ่มนะครับ

ก็ขอให้มีความคุ้นชินในเรื่องเหล่านี้ด้วย

คำตอบของท่านนายกครับ

ท่านบอกกับประชาชนที่กำลังเดือดร้อนว่า

ก็ขอให้มีความคุ้นชิน

ท่านตอบมาจากจิตใต้สำนึก

ความหมายของมันของจิตใต้สำนึกอันนี้ก็คือ

ทำไมครับเพราะท่านไม่ใช่คนที่เดือดร้อนไงครับ

ผมเชื่อเลยว่าท่านจะไม่พูดแบบนี้ครับ

ท่านจะพูดแบบไม่รับผิดชอบแบบนี้

มันไปแสดงถึง
ขออนุญาตที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษครับ

คิดว่าตัวเองนั้นดีพอแล้ว

เป็นกรอบความคิดที่เชื่อว่า

ต่อไปครับขอสไลด์ต่อไปครับ
ครับเรื่องของโควิดครับ

และประชาชนจะเข้าใจได้ง่ายที่สุดครับ

สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะครับ
ก็มีนักท่องเที่ยวชาวจีนครับ

เป็นรายแรกที่มีผู้ป่วย
ติดเชื้อ แล้วก็ป่วย

วันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพัน

ทั้งจีนเกาหลีแล้วก็ทุกชาติ

จากนักท่องเที่ยวชาวจีนเป็นแท็กซี่ครับ

ในประเทศไทยคือสามสิบเอ็ดมกราครับ

แต่ผมจะชี้ให้เห็นชัดว่า

มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ย
มีการแข่งขันชกมวยที่สนามมวยลุมพินี

ประเด็นคือการท่องเที่ยวเนี่ย
เขา ได้มีการประกาศ

ให้ หยุดการชกมวย

เพราะว่ามันจะเป็นการแพร่ระบาดของโรค
แต่ปรากฏว่าก็มีการฝ่าฝืน
โดยที่อยู่ภายใต้การดูแลของนายสนามมวย
ซึ่งเป็นเจ้ากรมสวัสดิการทบนะครับ

เนื่องจากว่า ในสนามมวยเนี่ย
เป็นแหล่งแพร่โรคทำให้เกิดโรคระบาดเป็นวงกว้าง
และเป็น super spreader
และเป็นต้นต่อของการระบาดของโควิดในรอบรอบแรก
ที่ทำให้เกิดความหายนะกับประเทศไทยครับ

ในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ

ตกใจทำอะไรครับ
ปิดโรงเรียนมหาวิทยาลัย
สถานบันเทิงและบริการในกรุงเทพ

นั่นคือ สาเหตุที่ทำให้คนเริ่มตกงานครับ

วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
รัฐบาลสั่งปิดห้างและพื้นที่เสี่ยงในกทม.

คนตกงานเป็นจำนวนมาก

และได้เดินทางกลับต่างจังหวัด

เดี๋ยวประเด็นนี้จะเป็นประเด็นต่อเนื่องไปถึงระลอกสอง

เพราะว่าแรงงานต่างชาติเนี่ยนะครับ

เขาก็เดินทางกลับประเทศตัวเอง
จะเป็นไทยลาวพม่ากัมพูชา

ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ รัฐบาล
ประกาศพรกฉุกเฉินทั่วราชอาณาจักรครับ
เหตุผลที่ประกาศพรกรฉุกเฉินเนี่ย
เพื่อควบคุมการระบาดของโรค
แต่ เวลาที่นำมาใช้จริงเนี่ย
ไม่ได้ใช้เพื่อควบคุมการระบาดเลย
ทั้งที่ ในการชุมนุมหลายสิบครั้งที่ผ่านมา
แล้วก็การชุมนุมครั้งละเป็นหลายหมื่น
คนรวมแล้วเนี่ยเป็นหลายแสนเลย ท่านประธานครับ
ท่านต้องดูตรงนี้ดีๆครับ ไม่เคยพบ super spreader ในการชุมนุมของนักเรียนนิสิต
นักศึกษาเลยครับ ไม่มีเลยครับ super spreader เนี่ยเกิดที่สนามมวยลุมพินี
ที่อยู่ภายใต้การดูแลของทหาร ซุปเปอร์สมุทรสาครซุปเปอร์บอลระยอง
ที่เกิดจากการทุจริตคอร์รัปชันทั้งสิ้น ท่านประธานครับ
นี่คือสิ่งซึ่ง ใช้กฎหมายแบบผิดฝาผิดตัวอย่างยิ่งเลยครับ
ท่านประธานครับ ต่อไปครับ
ดูไทม์ไลน์ของการล็อกดาวน์นะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ

ท่านประธานผมขอเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือ
ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาเนี่ย มีผู้ติดเชื้อในประเทศไทยเนี่ยเพียง เจ็ดร้อย คนครับ
ผมขอกล่าวหาตรงนี้เลยครับ
ผมขอกล่าวหานี่คือข้อกล่าวหาแรกของผมครับคือ
พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาตัดสินใจ ผิดพลาดอย่างร้ายแรงที่สุดเลยครับ

เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยในขณะนั้น
หลายจังหวัดเนี่ยไม่มีผู้ติดเชื้อเลย
มันไปหยุดกิจกรรมทุกอย่างของพี่น้องประชาชน
ที่สำคัญคือการทำมาหากินของพี่น้องประชาชน
เขาตกทุกข์ได้ยากยากจนแล้วก็ตกงาน
อยู่ในความเดือดร้อนทันทีทันใด
นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงแรมก็ดีร้านอาหารก็ดีร้านค้าทั่วไปก็ดี
นวดสปาทุกอย่างปิดหมดนะครับ
ผับบาร์ทุกอย่างถูกปิดหมดเลยครับ
ท่านประธานครับเราไล่ไทม์ไลน์กันดูต่อไปนะครับ
เรามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นในวันที่สามเมษาครับ
ซ้ำเติมให้คนเนี่ยไม่สามารถจะทำงานได้
เพราะว่าหลายคนก็ทำงานในช่วงเวลานั้นและเอาตักกะอะไรมารองรับว่า
โควิดเนี่ยมันติดอยู่แค่สี่ทุ่มถึงตีสี่เวลาอื่นไม่ติด
ซึ่งมันไม่มีตักกะไม่ว่าทางวิทยาศาสตร์หรือทางการแพทย์ครับ
สิ่งที่ตามมาก็คือความพังพินาศของเศรษฐกิจของประเทศไทยครับ
ผมเนี่ยได้เดินทางไปหลายแห่งมาก หลายชุมชนในกทมและในต่างจังหวัด
เช่น พัทยาเป็นต้น ท่านประธานทราบไหมครับ
ว่าต้องแจก ข้าวสารอาหารแห้งถุงยังชีพเนี่ยตั้งแต่เช้า
จนตะวันตกดินแถวยังไม่หมดเลยครับ
เพราะอะไรครับเพราะคนตกงานหลายหมื่นคนและเป็นแสน
ที่พัทยาเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวเมื่อ ล็อกดาวน์
การท่องเที่ยวหยุดทันทีคนตกงานทันทีจำนวนหลายแสนคนครับ
นั่นคือความเดือดร้อนของประชาชนครับ
ท่านประธานครับ เราเอาอยู่ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลเคยบอก
เรานี่คือใครครับ ท่านประธานครับเราคือใคร
เราเนี่ยไม่ใช่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เราเนี่ยไม่ใช่รัฐบาลครับ
เราคือ ระบบของสาธารณสุขที่แข็งแกร่ง และ พี่น้องประชาชนคนไทย
ที่ร่วมมือกับรัฐบาลทุกอย่าง ท่านเวลานี้ท่านเดินออกไปจากสภาเนี่ย
ท่านจะเห็นว่าคนไทยทุกคนใส่แมสครับ
คนไทยมีวินัยมากและทำตัวดีมากก็คือ ใส่แมสทุกคนล้างมือรักษาระยะห่างตลอดเวลา
ในที่สุดเกิดอะไรขึ้นครับ ด้วยความร่วมมืออย่างดีของพี่น้องประชาชนคนไทย
และด้วยระบบอันแข็งแกร่งของสาธารณสุขเนี่ยปรากฏว่าเอาอยู่ครับ
ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
ปรากฏว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยน้อยลงตามลำดับครับ น้อยลงเรื่อยๆ
จนกระทั่งผมต้องเอาไทม์ไลน์ตรงนี้ขึ้นมาแสดงให้ดู
เพราะอะไรครับเพราะว่าวันที่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ท่านสมาชิกกับพี่น้องประชาชนหลายท่านก็คงจำไม่ได้ไปแล้ว
วันนี้คือวันที่ประเทศไทยประกาศว่า ผู้ติดเชื้อเป็นศูนย์ครับ
ไม่พบผู้ติดเชื้อในประเทศไทยอีกเลย
ถ้าจะพบผู้ติดเชื้อในไทยก็คือมาจาก state quarantine
ก็คือเดินทางมาจากต่างประเทศแล้วก็ถูกกักกันตัว
พวกนี้ก็ปลอดภัยกับสังคมไทยไม่เป็นปัญหาครับ
สไลด์ต่อไปครับ ปรากฏว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมากทั้งระบบ
และพี่น้องประชาชนคนไทยเพราะอะไรครับ
เพราะว่ามีผู้ติดเชื้อเนี่ยเป็นศูนย์ เป็นเวลาหลายเดือนมากครับ
ท่านประธานครับนับจากวันที่สิบสามพฤษภาครับไล่มาเลยครับ
พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา

เกิดอะไรครับในเดือนพฤศจิกายน
ในเดือนพฤศจิกายนในปลายเดือนครับ
ปรากฏว่ามีผู้ป่วยครับมีผู้ป่วยติดเชื้อเนี่ย
ข้ามมาจากท่าขี้เหล็กของพม่าครับ
และลักลอบผ่านด่านแม่สายเข้ามา
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มาจากโรงแรมวันจีวันตามข่าว
นะครับแล้วก็มีการแพร่เชื้ออยู่ในกลุ่มที่ไปเที่ยวที่นั่นเนี่ยนะครับ
เป็นจำนวนหลายสิบคนซึ่งผมกำลังจะเรียนว่าอะไรครับ
ผมเลยจะบอกว่าอันนี้คือสัญญาณอันตรายครับ
เพราะในขณะนั้นเนี่ยได้มีข่าวมาแล้วจากพม่า
ว่ามีการระบาดใหญ่ในพม่าเป็นแสนคน
รัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายความมั่นคงเนี่ย
จะต้องมี การระมัดระวังเฝ้าระวังการลักลอบข้ามแดน
ชายแดนธรรมชาติช่องทางธรรมชาตินะครับ
ก็ต้องมีความระมัดระวังอย่างยิ่งแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นเพื่อนบ้านใกล้ชิดติดกันนะครับ
และผมกำลังจะบอกอะไรครับ เมื่อกี้ผมพูดถึงคนตกงานที่เป็นแรงงานข้ามชาติ
ที่กลับไปประเทศของเขา ปรากฏว่าอะไรรู้ครับ
เมื่อพม่ามีการระบาดใหญ่เนี่ย คนก็ แห่กลับมา สู่ประเทศไทยครับ
นั่นคือการนำเชื้อ โรค ขนาดมหึมาเข้าสู่ประเทศไทยครับ
ที่ผมพูดอย่างนี้เนี่ยไม่ได้เหยียดชาตินะครับ
แต่นี่คือเรื่องของการสาธารณสุขการแพทย์มันเป็นเช่นนั้นครับ
การระบาดระลอกสองก็เลยได้เริ่มขึ้นในเดือนพฤศจิกายนหกสามครับ
จาก ท่าขี้เหล็ก จากท่าขี้เหล็กครับ สู่สมุทรสาครครับ
สไลด์ต่อไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสไลด์ ขึ้นตามที่ผมพูดนะครับยัง
ยังไม่เรียกอย่าอย่าเพิ่งขึ้นนะครับขอบพระคุณครับ
ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมครับ ปรากฏว่า แม่ค้าที่ตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครติดเชื้อและเป็นโควิด
หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นก็มีผู้ติดเชื้ออีกหลายคน
แต่ที่สำคัญครับ ที่สำคัญมากๆที่เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ย
เข้าสู่วิกฤตก็คือ ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
พบอะไรครับ พบว่ามีแรงงานต่างชาติ หรือแรงงานข้ามชาติเนี่ยนะครับ
ที่สมุทรสาครเนี่ยติดเชื้อ ห้าร้อยกว่าคนครับ
ติดเชื้อห้าร้อยกว่าคนภายในหนึ่งวัน
นั่นก็คือช็อกครับประเทศไทย ประชาชนคนไทยช็อกตกใจกับเหตุการณ์นี้มาก
เพราะ ไม่คิดว่า ประเทศไทยจะต้องพบกับวิกฤตรอบใหม่
ผมจะทิ้งไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สไลด์ต่อไปครับ

เพราะมีการลักลอบขนแรงงานข้ามชาติผิดกฎหมาย
เข้าไทย มันต้องมีผู้ทุจริต เจ้าหน้าที่ต้องทุจริตครับ
หรือไม่ก็เป็นการปล่อยปละละเลยของฝ่ายบ้านเมืองฝ่ายความมั่นคงฝ่ายปกครอง

ซึ่งอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของ ท่านนายกรัฐมนตรี
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ท่านจึงหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบในประเด็นนี้ไม่ได้เลยครับ
ท่านประธานครับ หลังจากนั้นเป็นหกวันครับ
ท่านประธานครับ หลังจากนั้นเพียงหกวัน
ปรากฏว่าในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม เกิดอะไรขึ้นครับ
ปรากฏว่า ไม่น่าเชื่อเลยครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่า
บ่อนเนี่ยนะครับกลางเมืองระยอง ซึ่ง ใครๆก็รู้ว่ามันมีบ่อนอยู่ที่ที่ที่ ในเมือง
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจกลับไม่รู้เรื่อง
บ่อนเนี่ยคือที่สุมหัวเล่นการพนันและ ทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโรค
เป็นจำนวนมากมากเลยล่ะครับ
เพราะฉะนั้นบ่อนระยองจึงเป็น

มันเกิดขึ้นได้เพราะมีการปล่อยประละเลย
หรือสมรู้ร่วมคิดกับเจ้าหน้าที่
ผมกำลังจะสรุปว่า นี่คือปัญหาที่ต้อง กล่าวหา
ท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ไม่ควรได้รับความไว้วางใจ จากประชาชน
ทำให้เกิดการแพร่ระบาดไปทั่วประเทศ
มากกว่า หกสิบ จังหวัดครับท่านประธานครับ

ได้มีความพยายามที่จะหลีกเลี่ยง
แต่ การกระทำอันนั้นเนี่ยหรือประกาศอันนั้นเนี่ย
ไม่ว่าท่านจะใช้ว่าพื้นที่ควบคุมสูงสุด พื้นที่ควบคุมสูงสุดอย่างเข้มงวดนะครับ
เพราะมันไปควบคุมการเดินทางของพี่น้องประชาชนในการเข้าออกพื้นที่หรือเข้าออกจังหวัด
รวมทั้งไปหยุดกิจกรรมทุกอย่างของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะยิ่ง
กิจกรรมที่มีปฏิสัมพันธ์และกิจกรรมที่เกี่ยวกับการทำมาหากินของพี่น้องประชาชนครับ
พี่น้องประชาชนเดือดร้อนอีกแล้วครับ
เดือดร้อนอีกแล้ว ปรากฏว่าในครั้งนั้นก็คือ มี ยี่สิบแปด จังหวัดที่เป็นสีแดง
ก็คือพื้นที่ควบคุมสูงสุดและ ในยี่สิบแปดจังหวัดนี้มีห้าจังหวัดที่เป็นสีแดงเข้ม
สีแดงเข้มนี่ รัฐบาลใช้คำใหม่ครับใช้คำว่าพื้นที่ควบคุมสูงสุดอย่างเข้มงวด นะครับ
ก็มีสมุทรสาคร มีชลบุรีจันทบุรี ระยองตราดนะครับ ทั้งหมด ห้า จังหวัดนะครับ
ท่านประธานครับ คนไทยรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์เหล่านี้ครับ
คนไทยรู้สึกสิ้นหวังรู้สึกไร้ที่พึ่งเพราะอะไรครับ
เพราะเขาไม่ได้ทำอะไรผิด แต่เขาจะต้องเดือดร้อน เขาจะต้องหายนะ
โดยที่ เป็นความผิดพลาดของรัฐบาล
หรือไม่ก็เป็นความปล่อยปะละเลยของรัฐบาล
หรือไม่ก็ปล่อยให้มีการเล่นการพนันอย่างผิดกฎหมาย
และปล่อยให้มีการลักลอบเข้าของแรงงาน
บ่อนการพนัน ไม่มีการจับเจ้าของบ่อนครับ
และการระบาดของโรคในระลอกสองเนี่ยจ
จริงแล้วมันเป็นการฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินแหละครับ
ไม่พบผู้ต้องหาที่ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินเลยครับ
เพราะว่าพรกรฉุกเฉินเนี่ยไปนั่งจับเด็กอย่างเดียวเลยครับ
ท่านประธานครับเรามาดูตัวเลขที่ เป็นแรงงานข้ามชาติกันนิดหนึ่งครับ
ทั้งหมดนี้คือหลักฐานจะเรียกว่าใบเสร็จก็ได้นะครับ
ท่านประธานครับนี่คือมติคอรมอวันที่ยี่สิบหกมกราครับ

ผมจะให้ดูว่า มีการรายงานในครม.ว่ามีแรงงานข้ามชาติทั้งหมด สองจุดสาม ล้านคน
ท่านอย่าเพิ่งตกใจนะครับ สองจุดสาม ล้านคนเนี่ยนะครับ
แสนและนอกระบบห้าแสนครับ นอกระบบ
ผมกำลังจะพูดว่าอะไรครับผมกำลังจะบอกว่า
สมุทรสาครกับแรงงานข้ามชาติ สองจุดสาม ล้านคนนี้คือ
อันตรายของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ
ที่พูดนี้ไม่ได้แปลว่าเหยียดชาตินะครับไม่เกี่ยวครับ

ผมเลยจะบอกว่ารัฐบาลเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำก็คือ
จะต้องฉีดวงล้อม ให้ดีที่สุด
ห้ามมีการรั่วไหลของแรงงานข้ามชาติที่ติดเชื้อสู่สังคมไทยเป็นอันขาดครับ
และเราก็ได้เรียกร้องตลอดเวลาขอให้มีการตรวจเชิงลุกให้มากๆ
วันละหลายหมื่นคนก็ดี
ปรากฏว่าตอนแรกก็บอกว่าจะตรวจวันละสามหมื่น
ในที่สุดแล้วก็เหลือตรวจวันละหมื่น
เมื่อตรวจวันละหมื่นเนี่ยพบพบเท่าไหร่รู้ไหมครับ
พบตั้งแต่ แปดร้อย เจ็ดร้อย หกร้อย ห้าร้อย ก็คือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
พอใกล้วันอภิปรายครับปรากฏว่าที่เคยตรวจวันละหมื่น
เนี่ยเหลือวันละไม่กี่พันคนครับเพื่อจะกดตัวเลขลงมา
อันนี้คือความไม่โปร่งใสของรัฐบาล
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไม่โปร่งใสจะให้ประชาชนเขาเชื่อถือได้อย่างไรครับ
ต่อไปครับ ท่านดูนะครับ
รัฐบาลเตรียมโรงพยาบาลสนามทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน เตียง
ผมกำลังจะบอกอะไรครับจริงๆแล้วแปลว่ารัฐบาลนั้นตระหนักดีว่า
แหล่งรังโรคที่มาจากแรงงานข้ามชาตินั้นเนี่ยมีเป็นแสนครับ
ไม่งั้นเนี่ยจะสั่งเตรียมโรงพยาบาลสนามขนาดนั้นทำไม
ทั้งหมดนี้มาจากมติคอรมอนะครับไม่ใช่ตัวเลขที่ผมนำมาเอง
ต่อไปเลยครับ ผมมีเวลาจำกัดมากครับ
ผลกระทบจากการระบาด ก็ทำให้หนี้สาธารณะเมื่อสิ้นธันวาคมในปี

เพื่อนบ้าน ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับและธุรกิจโรงแรมนั้นเลิกจ้างไปแล้วกว่าหนึ่งล้านคน
และอยู่ในภาวะเสี่ยงอีก สามพันเจ็ดร้อย คนผมก็เลยโทษฮะและอยู่ในภาวะเสี่ยงอีก
ถ้าเราไม่สามารถควบคุมการระบาดได้ในไตรมาสหนึ่งของปีหกสี่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นครับ
ท่านประธานครับถ้าอย่างนั้นเราจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจนี้อย่างไรครับ
คำตอบสุดท้ายขอสไลด์ต่อไปครับ
คำตอบคือ เราต้องพึ่งวัคซีนครับ
ประชาชนคนไทยจะต้องได้วัคซีน อย่างน้อยก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
รัฐบาลจะต้องจัดหาวัคซีนโดยเร่งด่วนและให้ประชาชนประชาชนคนไทยได้ฉีดวัคซีนอย่างครบถ้วนนะครับ
ซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการก็บอกว่าจะได้แน่ๆแต่วันนี้ยังไม่ได้นะครับ
ขอขอประทานโทษนะครับขออนุญาตเอ่อขอเวลาเพิ่มอีกนิดนะครับ
ในเดือนมิถุนาผมกำลังจะให้ดูอะไรครับท่านประธานครับ
อันนี้สำคัญมากขอดูนะครับ สามสิบห้าล้านโดส ไม่ทราบว่าจะได้เมื่อไหร่
ไม่ทราบว่ามีการติดต่อกันอย่างไรครับ สไลด์ต่อไปครับ
ดูมติครม.วันที่สิบเจ็ดครับ มีการจองล่วงหน้าด้วยเงิน สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านครับ
และ ปรากฏว่า ลืมครับ คิดเงินยอดเงินเนี่ยนะฮะอยู่ที่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้าน
ขอสไลด์ต่อไปครับ ยังครับยังครับ
เมื่อสักครู่ครับ ครับ ไม่น่าเชื่อครับ
ท่านบริหารบ้านเมืองแบบนี้แหละครับ
ขอคอรมอ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านเนี่ยนะครับ
ลืมแวดครับลืมคิดแวด
ก็เลยต้องไปเข้าคอลโมใหม่ในวันที่สิบเก้ามกราคม
ขอเงินเพิ่มอีกหนึ่งร้อยหกสิบหกล้านบาทครับ
ผมถึงบอกว่า เอ๊ะมันไม่ใช่ของเล่นนะครับ

ไปขอเงินเพิ่มอีกหนึ่งร้อยหกสิบหกล้านบาทเพราะลืมคิดแวตครับ
ท่านประธานครับนี่คือใบเสร็จอีกอีกอีกใบหนึ่งนะครับ

กลุ่มเป้าหมายสามระยะครับท่านประธานครับ
อาจจะคล้ายๆกับหลายท่านแต่ผมจะชี้ให้ดูว่าอะไรครับ
กลุ่มเป้าหมายสามระยะนี่มาจากมติครมนะครับ
ก็คือระยะที่หนึ่งกุมภาถึงเมษาหกสี่
ระยะที่สองคือพฤษภาธันวาหกสี่
ที่สำคัญครับดูระยะที่สามครับท่านประธานครับ

สำหรับประชาชนทั่วไป จะได้วัคซีนคือมกราคมหกห้าครับ

แปลว่า รัฐบาลได้ทิ้งประชาชนไว้ข้างหลังเรียบร้อยแล้วครับ
เพราะตลอดปีนี้เนี่ยประชาชนทั่วไปยังจะไม่ได้รับการฉีดวัคซีน
ยกเว้นกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองเท่านั้นนะครับ
ท่านประธานครับคำถามคือแล้วตกลงไทยจะได้วัคซีนเมื่อไหร่กันแน่ครับ
ในขณะที่ทั่วโลกเนี่ยฉีดไปแล้วมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านโดสครับ

เช่นว่า เดี๋ยวราคาเนี่ยมันจะสูงไปหรือเงื่อนไขที่ว่าอาจจะไม่ได้ ตัวเลือก
ว่าต้องการให้ประชากรทั้งโลกเนี่ยสามารถเข้าถึงวัคซีนได้
ไม่ว่าจะรวยหรือจนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับใกล้จะจบแล้วครับท่านประธานครับ
ไทยจะผลิตวัคซีนเอง

สถาบันวัคซีนแห่งชาติเนี่ยเพิ่งมาให้ข้อมูลกับกรรมาธิการ
ไม่มีกำหนดการว่าดำเนินการไปถึงไหนอย่างไร
ในเดือนมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา
ทำอะไรไปแล้วบ้างมีความคืบหน้าอย่างไรไม่มีการแถลงครับ
แม้กระทั่ง ผู้แทนจากสถาบันวัคซีนมาชี้แจง
ก็ปรากฏว่าไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้ที่สำคัญครับ
มีคำหนึ่งที่หลุดออกมาเป็นใบเสร็จครับ
มีคำหนึ่งที่หลุดออกมาว่า ยี่สิบหก ล้านโดสเนี่ยในที่สุดแล้วเนี่ย
แปลว่าในเดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยไม่มีทางที่เราจะได้วัคซีน
ที่ผลิตในประเทศไทยเลยครับ และ ผมได้ประสานกับ โรงงานวัคซีน
แล้วด้วยนะครับก็ปรากฏว่า เราไม่เคยผลิตวัคซีนมาก่อน
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันต้องเริ่มต้นที่ศูนย์หมดเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันบอกไม่ได้จริงๆครับว่าเมื่อไหร่จะได้

มาตรการเยียวยาครับขอสไลด์ต่อไปครับ
ท่านประธานครับ เราชนะครับเราชนะ
เรานี่คือใครครับ ไม่ใช่ประชาชนแน่นอนครับ
เพราะว่าท่านได้ยึดอำนาจไปและก็แสวงหาผลประโยชน์มาตลอด เจ็ดปี
ในขณะที่ประชาชนยากจนและเดือดร้อนครับ

ว่าขอภาพต่อไปครับ

อยู่กลางแดดเพราะไม่มีสมาร์ทโฟน
ท่านนายกบอกว่าเดี๋ยวจะจัดซื้อสมาร์ทโฟนให้

ไม่ว่าอะไรเลยครับสบคไม่เคยท้วงติง

เพราะอะไรครับเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่รัฐจัด
แต่ถ้าประชาชนไปทำกันเองแบบนี้เนี่ยนะครับ
จะถูกตำหนิติเตียน

เป็นพวกที่กาดตกไม่ดูแล
ไม่ ป้องกันโรคเลยอะไร

รัฐบาลควรจะต้องช่วยเหลือเยียวยา

ไม่ใช่เต็มไปด้วยความยุ่งยากและซับซ้อนครับ

การจัดการเยียวยาของ
รัฐบาลนั้นมีปัญหาจริงๆครับ

การบริหารสถานการณ์โควิดนั้นบกพร่อง
ทำให้เกิดความหายนะทางเศรษฐกิจ

รวมทั้งการจัดหาวัคซีนนั้นก็ล่าช้าไป
ในขณะที่เพื่อนบ้านลาวพม่ากัมพูชาก็ได้ไปแล้ว

ก็ ตอนแรกก็จะไม่เยียวยา

จนกระทั่งมีความกดดันจากสังคมและประชาชน

พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา

ไร้ประสิทธิภาพ ไร้ภูมิปัญญา
ไร้ภาวะผู้นำไร้จิตสำนึก และควา
รับผิดชอบปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตจนทำให้เกิดการระบาดของโรค ในระลอกสอง จึงไม่สามารถให้ความไว้วางใจคุณประยุทธ์จันทร์โอชาให้บริหารประเทศต่อไปได้
เพราะท่านทิ้งประชาชน

ปกปิด ยอดผู้ติดเชื้อ

โดยตรวจคัดกรองไม่มากพอ

ท่านทำเหมือนกับบ้านเมืองเป็นของเล่น

ไม่ไว้วางใจ